เคร้อยล้านท่านยังจำชื่อนี้ได้แน่

วิรากรรมของเขาก็ไปปล่อยงูกลางถนนใช่ไหม

คือวันนี้ที่สกายวอล์กปฐุมวันเนี่ย
ทางผู้ชุมนุมเขาจะมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะฮะ
เป้า ป้าเป้านี่ก็เป็นขวัญใจของผู้ชุมนุมเป็นแม่ค้าก็จะเอาของไปขาย
โอ้โห เล่นเอาอึ้งเล่นเอางงกันเลยฮะ
คือโชคดีมีตำรวจอยู่แถวนั้นพอดีเพราะว่าเขาจะมาดูแลการชุมนุม
ล่วงลงไปเลยอะป้าเป้าล่วงเลย
แต่จังหวะที่ป้าเป้าถูกตบก็ไม่มีใครคาดคิดไง อ่า ค่ะ
แล้วก็เข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็ล็อกตัวไปเลย
ไม่แล้วเคร้อยล้านตัวใหญ่นะ ใช่
ดูป้าป้าหกสิบเจ็ดแล้วป้าเป้าอะ
คือที่สกายวอล์กปฐุมวันตรงนี้เนี่ยวันนี้มีแนวร่วมกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
กลุ่มเดมโฮปเนี่ยจะมาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์วาดแมวหยุดขัง
เพื่อขอคืนสิทธิ์ประกันตัวให้กับนักโทษทางการเมือง
เนี่ยปรากฏว่าเคร้อยล้านเขาเห็นป้าเป้าเนี่ยลากกระเป๋ามา
เพื่อจะมาขายของแถวสกายวอล์กให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

คือไอ้ที่เขามาต่อว่าเมื่อกี้ที่เราถอดคำพูดฟังเสียงมาก็ยังงงอยู่
เคร้อยล้านบอกว่า ป้าด่านายกก็ด่าไปนะ แต่อย่ามาแตะต้องประยุทธ์
อ้าว คนละคนกันเหรอ นี่ นี่ไง
ป้าเป้าก็อาจจะงงอยู่มึนอยู่ อยู่ดีๆเคร้อยล้านตบป้าเป้าอย่างนี้เลยฮะ
ตำรวจคุมตัวเคร้อยล้านไปที่สอนอปทุมวันนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีป้าเป้ากับผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยไปที่โรงพักด้วย
เพราะว่าป้าเป้าถือว่าเป็นผู้เสียหายเป็นคนเจ็บ
ก็ต้องไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สนปทุมวันนะฮะ

ลูกชายด้วยป้าเป้าด้วยนี่หลานชายด้วย
วันนี้ก็มากันที่โรงพักมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนด้วย
พยายามจะขอเข้าไปเจอหน้าเคร้อยล้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมากันกันอีกรอบนึงตรงนี้
เกรงว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเพิ่มเติม
ส่วนด้านในโรงพักเนี่ยมีป้าเป้ากับลูกชายแล้วก็หลานชายที่เข้าไปได้นี่นะฮะ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ให้ป้าเป้าเนี่ยไปตรวจร่างกายด้วยโอ้โห
คือใบหน้าฝั่งซ้ายป้าเป้านี่แบบบวมขึ้นมาเลยนะฮะบวมแบบ
บวมเห็นเห็นมาเลยฮะจุดที่ถูกตบเข้าไป
เพื่อเอาหลักฐานมาประกอบสำนวนคดี

นี่ป้าเป้าต้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
หลังจากตรวจร่างกายเสร็จป้าเป้ากลับมาที่สอนอปทุมวันอีกรอบ
ดูภาพล่าสุดนะฮะเพราะว่าป้าเป้าเนี่ยนี่ตำรวจก็พามา
หลังจากพาไปตรวจร่างกาย เอาผลการตรวจร่างกายมาเป็นหลักฐานให้กับตำรวจ
นี่เอามาให้สื่อมวลชนดูด้วย นักข่าวก็ถามว่าป้ามันเป็นยังไง
ตอนนั้นเกิดอะไรยังไงขึ้น ป้าเป้าบอกว่าก็กำลังเข็นรถมาจะขายของ
แล้วเขาเดินเข้ามาหานึกว่าจะมาคุยอยู่ดีตบเลย นี่ป้ายังมึนอยู่เลยเนี่ยป้าบอก ค่ะ
มันไม่ใช่ปวดนะมันมันมันมึนแบบว่ามันคล้ายกับมันก็ไม่สบายเหมือนเราธรรมดาอย่างนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
เจ็บ ตรงไหนบ้าง เนี่ยเจ็บเนี่ยเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตอนนี้ป้าเป้าโดนนี่โดนกี่ทีครับป้า
ทีเดียวค่ะ โอ้ทีเดียวก็พอแล้วอีกทีกูก็ตายพอดีแหละกูไม่ต้องหายใจแล้ว โดนทีเดียวเนาะ
ครับถ้าเขาจะมาขอให้ยอมความเนี่ยถ้าฝั่งนั้นบอกให้ยอม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้หรอก ไม่ได้อย่ามาตีเราอายุหกสิบแปดแล้วอะเราไปทำอะไรมันเรามันมาตีเราขนาดนี้ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปพิกงพิการทำไงอะเนี่ย ไม่เอา ถ้าเอาดอกไม้อะไรมาขอโทษอะไรก็ไม่ ป้าก็บอกว่าจะดำเนินค
ให้ถึงที่สุดนะฮะ คือเห็นต่างกันได้คิดต่างกันได้แต่ว่าทำ